เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
วันนี้นะฮะเราไปเจอกับผู้นำชุมชนบ้านหนองเพียน
ที่เขาขนของดีของเด็ดมาอวดกัน

มาตรงนี้เนี่ยละลานตามากเลย

ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมาทำความรู้จักกับผู้ใหญ่ท่านนี้ก่อนสิ
ไม่ได้ไม่ได้ทักทายผู้ใหญ่ฉันสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ สวัสดีครับผู้ใหญ่ฉัน
ผู้ใหญ่จ๋าด้านหน้านี่คืออะไรคะ
ด้านขวาสุดนี่ก็เป็นขนมตาล

ขนมไข่ปลาแต่ไม่ได้ทำจากไข่ปลา

เหมือนไข่ปลา มันเรียกว่าขนมไข่ปลาแต่ทำมาจากลูกตาล

หอมกลิ่นตาลเหมือนขนมตาลเลยใช่ไหมผู้ใหญ่ค่ะ

คือเอาเอาเนื้อลูกตาลไปผสมกับอะไรบ้างคะ

แล้วก็มาปั้นเป็นตัวแล้วก็ ใส่ไปในน้ำเชื่อม ค่ะ

อ่าเดี๋ยว นี่มี เอามีเฮ้ยเหมือนหิวเลยเรา

ได้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนถูกไหมครับ ใช่ครับ

สนับสนุนให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิธี

คน ก็เริ่มมาเข้ามาเที่ยวค่ะ สนใจ

พอรวมกลุ่มเราก็อยากจะให้เขามีรายได้
พอพอทำเป็นกลุ่มแล้ว มัน ค่ายได้จริงๆ อย่าง อย่างซุ้มเล็กๆเนี่ยผมบอกว่าถ้าแกค่ายให้ใครไม่ได้แกมาค่ายให้ฉันนี้ เออเดี๋ยวฉันจะทำเป็นซุ้มโคมไฟเอาไปค่าย นี้ ซุ้ม โคมไฟใช่ อันนี้อ่าเราก็ทำเองให้อ่าร้อย สามสิบเก้าบาทเองนี่ไป ค่ะ เออนี่ เอออาอ๋อ ก็คือ แปรรูปเป็น เป็นโคมไฟด้วย เป็นของตกแต่ง ค่ะ โอ้โอ เป็น แบบนี้
มีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ยังไง คะ เออยัง ไงบ้างครับ
มีสาธิตขนมไทย เรา มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อ๋ อ
เหมือนเป็นศูนย์ที่เรียนรู้แล้วก็ให้หมู่บ้านอื่นมาศึกษาจากเราก็ได้

ใช่ไหม ไหนๆแล้วผมอยากให้ผู้ใหญ่ฉันนะช่วยบอกฝากบอกถึงชุมชนอื่นที่เขาอยากเออพัฒนาของดีของเด็ดในชุมชนเขาบ้าง ค่ะ
เขาต้องทำยังไงแนวคิดอย่างแรกมันต้องยังไงฮะ อะ
แนวคิดอย่างแรกเลย ต้องรวมกลุ่มกันได้
สมมติท่านอยากจะปลูกข้าวไรเบอรี่เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำเอาไปบ้านผู้ใหญ่ชาตินู้นไป
ดูเสร็จดูวิธีปลูกดูวิธีทำ

ถ้ารวมกลุ่มไม่ได้ทำไม่ได้เลยนะ วันนี้ครับ ค่ะ
ความสามัคคีในชุมชนอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ

จากชุมชนบ้านหนองเพียนอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยจ้า
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะเราต้องขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ที่ส่งเสริมช่วยเหลือชุมชนให้เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ